มีเรื่องที่ต้องบอกว่าโอ้โหทำไม คนสักคนหนึ่งเนี่ย
จิตใจถึงได้โหดร้ายโหดเยี่ยมขนาดนี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายหญิงสาวที่เป็นภรรยาจนเธอเสียชีวิต
พื้นที่เกิดเหตุคือหน้าสพพระประแดงที่สมุทรปราการ
โอ้โหหน้าโรงพักเลยนะคะ หน้าโรงพักหน้าสถานีตำรวจ นี่เป็นคลิปที่มีชาวบ้านแอบถ่ายเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยทุกผู้ชมเห็นที่นอนนอนยาวเห็นไหมเห็นขาเนี่ยฮะ
แล้วมีผ้าเขียวอยู่ข้างเนี่ยนี่คือฝ่ายผู้หญิงที่เป็นภรรยานะฮะ
ผู้ชายก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เธอลักษณะเหมือนกับบาดเจ็บมาแล้วนะครับ
สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะฮะ คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะฮะ
เอาไปเป็นหลักฐานไปบอกตำรวจด้วยบอกนี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนี่ตีลำตัวก่อน
ท่อนไม้นะ แล้วมีช่วงที่ไปเอามีดที่เป็นมีดหัวตัดเนี่ย
มาฟันอีก ใช่ ตีไปที่หัวด้วยนะเนี่ยค่ะ เข้าที่หัวเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวฟันใส่ศีรษะฟันใส่ร่างกายนะครับ
จนสุดท้ายเธอเสียชีวิตคือพอคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
นอกจากเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเพราะว่าอยู่หน้าโรงพักษพพระประแดงเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปเนี่ยนะครับยังปฏิเสธนะบอกอ๋อผมไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย
ผมไม่เคยทำร้ายภรรยาเลย นะช่วงที่ตีเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
เมื่อสักครู่เนี้ยชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ มีเสียงในคลิปใช่ไหม
เดี๋ยวลองฟังช่วงเหตุการณ์ที่เขาถ่ายไว้หน่อยนะฮะ
คลิปนี้ ชาวบ้านที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยยาวสองนาทีกว่านะฮะ ยาวสองนาทีกว่า
แต่ไม่ใช่ว่าเขามัวแต่ถ่ายคลิปแล้วไม่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะเขาก็มีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเขาก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เห็นไหมยังมีลักษณะ
เสียชีวิตก็เลยนำคลิปนี้แหละค่ะไปให้กับเจ้าหน้าที่ ใช่เนี่ยฮะ สองนาทีกว่านะ
ถูกทำร้าย ดูภาพตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งแล้วมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ ใช่ค่ะ
สพพระประแดง อยู่ที่จุดลานจอดรถของกลางนะฮะหน้าสพนะครับ
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลตลาดอำเภอพระประแดง
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เนี่ย
ท่าทางเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับนะ เจ้าหน้าที่สอบถามเรื่องหญิงสาวที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เขาบอก เขาไม่ได้ทำ บอกไม่ได้ทำ นะฮะ แต่ชาวบ้านบอกมีคลิปหลักฐานเลย ใช่ค่ะ
ก็เลยคุมตัวไปนะครับหญิงสาวที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
ไม่ทราบชื่อนามสกุลนะครับอายุคาดว่าประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นมีร่องรอยถูกทำร้ายนะครับ
ที่ศพของเธอมีบาดแผลที่ศีรษะสามแห่งนะหลังหูข้างขวาอีกหนึ่งแห่ง
ใบหน้าแล้วก็ตาข้างซ้ายมีร่องรอยฟกช้ำ ลำตัวเต็มไปด้วยรอยเขียวช้ำหลายจุด
ลักษณะแบบนี้นะครับ ในที่เกิดเหตุยังเจอท่อนไม้ยาวประมาณสี่สิบเซนติเมตร
แล้วก็มีมิดดาบนะฮะเป็นมิดดาบยาวหัวตัดนะ ขนาดยาวเนี่ยสักแปดสิบเซนติเมตร
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีตามในคลิปเลยฮะเห็นชัดเจน
เอาไม้ทุบเขาเอามีดฟันเขา ชื่อนาย บุญจันทรนะฮะ นาม
สกุลแวงวันนายบุญจันทร์นะฮะนามสกุลแวงวันอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
คือเป็นคนเร่ร่อนทั้งคู่ค่ะนะฮะก็อาศัยอยู่กันสองคนนี่แหละนะครับ
ตำรวจนำนายบุญจันทร์ไปสอบปากคำนะครับ นายบุญจันทร์เนี่ยบอกว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน อยู่ด้วยกันมาสักหนึ่งเดือนนะ
เมื่อคืนนี้เขาไปเห็นภรรยาเนี่ยนอนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละนะครับ
ที่พบศพอะ คิดว่านอนหลับ ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
จนกระทั่งเช้าเห็นว่าเอ๊ะทำไมภรรยายังไม่ตื่นก็ไปปลุก
พอไปปลุกเอ้าเสียชีวิตแล้ว ยืนยันว่า
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรภรรยาของเขาเลย ค่ะ
เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงนายบุญจันทร์นะครับ
ยังไม่แน่ใจ ผมไม่รู้จะว่าไงเออยังไม่แน่ใจไงผมก็จับตัวมันอยู่จับหัวใจมันอยู่ว่ามันตายจริงไหม ครับดูที่จรของมันอยู่ อืม
ก่อนท่านนี้เราเคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันไหม ไม่

ก็รักกันดีไม่เคยไอ้นี่หรอกผมรักจะตายเช้ามาผมก็เข้าตลาดมาหาข้าวมาให้มันกิน

ครับมีแต่รัก
นี่ฮะนายบุญจันทร์บอกนี่เป็นคนเร่ร่อน

แต่มีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้

เป็นชาวบ้านเป็นพลเมืองดีนะครับ
เอาคลิปหลักฐานมาให้ตำรวจด้วยนะฮะ

มีปากเสียงทะเลาะแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยา ค่ะ นะใช้ไม้ตีตบหน้าจนล้ม
แล้วก็กระหน่ำตีแบบไม่ยั้งไม่หยุดด้วย เอาเหล้าขาวเนี่ยกรอกปากผู้ตายด้วย
เขาบอกเขาเจอหลายครั้งแล้ว นี่นะคะจังหวะเอาเหล้ากรอกปาก นี่
พยายามห้ามด้วย แต่ถูกตะโกนด่ากลับมานะครับ ค่ะ
แล้วยังลากมิดดาบยาวมาตะโกนท้าทายเขาก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้
ตอนนี้เขาผู้หญิงเขายังเก็บขยะขายอยู่ยังแข็งแรงอยู่
แล้วมาตอนหลังเนี่ยจับกอกเหล้ามั่งอะไรมั่งซ้อมทุกวัน
จะทำยังไงดูแล้วไม่ไหวแล้ว

ทั้งตบทั้งกระทืบทั้งตีด้วยไม้

แล้ววันหนึ่งหลายรอบเหลือเกินอะสามรอบสี่รอบวันหนึ่ง

กินไม่ไหวแล้วผู้หญิงไม่ไหวแล้วลุกยังไม่ได้

อ๋อผู้ชายเอาก็เอาเหล้ากอก ไม่กินก็ตบไม่กินก็ตบ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
บริเวณตรงนี้คือลานจอดรถของกลางของโรงพักนะคะ

แล้วตรงจุดนี้ค่ะใต้ต้นไม้ก็จะมีแผ่นไวนิล

ตรงนี้คือที่นอนของนายบุญจันทร์ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายนะคะ

ก็จะมีเศษอาหารมีแก้วน้ำมีอะไรวางอยู่
ติไปคุยกับนางเมตตาสุวรรณรัฐแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่
ก็ได้ข้อมูลมาว่าที่ผ่านมาเห็นนายบุญจันทร์ทำร้ายร่างกายภรรยาบ่อยนะคะ
ตัวภรรยาก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะคนแถวนี้เขาเรียกกันว่านางแมว

เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุนางแมวเดินไปขอเงินกับเธอนะคะนางเมตตาบอก
แล้วนายบุญจันทร์ก็เดินมาเตะนางแมวต่อหน้าเธอเลย
เธอก็บอกนายบุญจันทร์ไปว่าอย่าทำแบบนี้
นายบุญจันทร์ตอบว่าไม่ทำก็ได้
แล้วก็ลากนางแมวพากลับไป
มารู้ข่าวว่านางแมวเสียชีวิต
ก็เลยนึกในใจแวบแรกเลยนะ
พอรู้ว่านางแมวเสียชีวิตแวบแรกก็นึกถึงในจันนี่แหละ

ผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะยังไงก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อโอ้โหทำเขาตายแบบนี้ไม่ได้ค่ะ จริงๆค่ะยิ่งเห็นภาพช่วงเกิดโอ้โหอะไรจะโหดร้ายขนาดนี้